ไปดูที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวมาก
ผู้ชายคนหนึ่งบุกไปที่บ้านของคู่อริเคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้น
เป็นเรื่องกับลูกชายของคู่อรินะคะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเอาปืนไปยิงเขา
อีกฝั่งยิงสวนกลับมาฝั่งคนตายบอกมึงยิงให้มันแม่นหน่อยดิ
เข้าเลยนะคะสี่แผลตายคาที่ค่ะนี่ค่ะ
ตายอยู่ตรงนี้เลยนะคะแต่เรื่องราวเหตุการณ์มันโอ้โหต้องย้อนกลับไป
หลายวันอยู่เหมือนกัน แต่ล่าสุดนี้คือตีสองที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพพานทองเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตาย
ไปถึงก็พบศพของนายอานนท์อายุสี่สิบปี
เขาเป็นญาตินักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะคะ
สภาพคือนอนจมกองเลือดโดนยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเนี่ยเข้าที่คิ้วขวาคอหายปลาร้าแล้วก็หน้าอกข้างขวารวมแล้วสี่แผล
ข้างศพนายอานนท์มีปืน สิบเอ็ด มมและกระสุนปืนอยู่ในแมกกาซีนตกอยู่ด้วย
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนลูกซองปลอกกระสุนปืนเก้ามมแล้วก็สิบเอ็ดมม.
ตกเกลื่อนเป็นสิบนัดนะคะมีหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่เพียบเลย
มือยิงคือนายสรรนิตหรือว่าในทิมอายุสามสิบห้าปี
ก่อเหตุเสร็จขับรถหนีไปแล้วนะคะ
ทีมข่าวได้ภาพกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ
จับภาพช่วงเวลาตอนห้าทุ่มสิบแปดนาที
เป็นตอนที่นายอานนท์คนตายอะค่ะเข้ามาที่บ้านในทีมได้ยินเสียงแก้วแตกใช่ไหมคะ
เขาปาก้อนหินใส่กระจกบ้านในทิมจนแตกอะค่ะ

บันทึกเสียงปืนดังขึ้นพี่อุ๋ยสิบแปดนัดอะ

เป็นช่วงที่ผู้ตายเปิดศึกยิงก่อนแล้วในทิมก็ยิงสวนค่ะ
ส่วนกล้องวงจรปิดที่หน้าปากซอยที่เกิดเหตุนะคะ

แล้วก็ผู้ตายไล่ยิงกันเข้าไปในซอย
นี่ค่ะคุณผู้ชมลองดูวิ่งไล่ยิงเข้าไปเลย
นาทีก่อนที่ในทิมจะขับรถยนต์ออกจากซอยเพื่อหลบหนี

เราส่งคุณอัพจิรายุผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
จุดที่ผู้ตายนอนเสียชีวิตเนี่ยมันจะมีรอยกองเลือดอยู่
ชาวบ้านเขาก็เอาทรายมากลบรอยเลือดไว้แล้ว
ส่วนไอ้วงกลมต่างตามพื้นถนนเนี่ย
ตำรวจเขาก็มีการพ่นสเปรย์เอาไว้นะคะ
ถึงจุดที่พบปลอกกระสุนปืน

ถูกกระสุนปืนแตกเป็นรู
ผนังบ้านเอ่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่แถวนั้นเอ่ยเนี่ย
ได้รับความเสียหายไปหมดเลยนะคะ
ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนห้าทุ่มกว่าค่ะ
คนตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านของในทิม
แล้วก็คว่างก้อนหินเข้าไปในบ้านจนประตูกระจกหน้าต่างแตกเสียหาย

หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านตัวเองที่อยู่อีกซอยหนึ่ง
แล้วตีหนึ่งกว่านายอานนท์คนตายก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาอีกครั้ง
ไปเจอกับนายทิมที่กำลังจะเดินออกจากซอยข้างบ้านพอดี
นายอานนท์ก็เลยเปิดฉากยิงเลยค่ะ
เสียงยิงสิบแปดนัดเนี่ยเริ่มตรงนี้แหละตอนตีหนึ่งกว่า
แล้วรัวยิงกันเข้าไปวิ่งไปยิงไปยิ่งกว่าในหนังอีกค่ะ
ทีนี้ประโยคสุดท้ายที่นายอานนท์พูดออกมาก็คือว่า
มึงยิงให้มันแม่นหน่อย เท่านั้นแหละค่ะ

พอเขาเหมือนเจอกันปุ๊บเขาก็ยิงสวนกัน
แล้วคนตายเขาก็ท้าว่าเขาก็เรียกชื่อคนนั้นน่ะเนอะ
แล้วเขาก็บอกว่ามึงยิงแม่นหน่อย

ใช่คนตายเขาก็ตะโกนดังลั่นเลยให้มึงยิงแม่นหน่อย
แล้วคนยิงเขาก็เดินเขาก็วิ่งกันเข้าไปข้างในซอย
วิ่งหนีไปอะแต่คนนี้เขาก็เดินเข้าไป
พอไปถึงจุดที่เขานอนตายอะ

แต่เขายิงสู้กันไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
เราได้คุยกับอานะคะ

จริงจริงชนวนเหตุอะมันเริ่มจากสามวันก่อนวันที่แปด
ลูกชายในทิมวัยสิบสี่ปีกับเพื่อนเนี่ย
ไปเจอนายอานนท์คนตายที่ร้านสะดวกซื้อ

แก๊งลูกในทิมอะเบิ้ลมอเตอร์ไซค์ใส่เขา ก็ไปสอบถามว่านี่เบิ้ลใส่จริงๆหรอน้องบอกเปล่า อะไรยังไง
ครับคันเร่งมันค้างแต่นายอานนท์คือของขึ้นไปแล้ว
ค่ะไม่ยอมเลยอะค่ะ พอไม่ยอมเสร็จปุ๊บ

เขาไม่ยอมพอบอกคันเร่งค้างปุ๊บนายอานนท์ไม่พอใจ

ถีบมอเตอร์ไซค์ของน้องแล้วก็เพื่อนจนล้ม
กลุ่มวัยรุ่นก็คือกลุ่มลูกชายในทีมอะ

พอนายอานนท์บอกชื่อเสียงเรียงนามว่าเขาเป็นใคร

ทุกคนก็เลยหยุดแล้วคือหลานก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเหมือนกัน
พอครอบครัวรู้เรื่องก็พาไปขอโทษนะคะ
คือครอบครัวของทั้งลูกชายในทิมเอง
แล้วก็แก๊งเพื่อนที่ไปรุมทำร้ายนายอานนท์

ต้องให้เด็กทุกคนมาขอโทษเป็นรายบุคคล
เพื่อนกับพ่อคนนึงเนี่ยไปขอโทษ
กลายเป็นว่าถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
คราวนี้เลยไม่มีใครกล้าไปขอโทษนายอานนท์เลย

ทิมเองบอกก็มีขอโทษแทนลูกชายไปแล้ว
แล้วบอกเอออย่าทำอะไรลูกชายเขาเลย
เด็กมันยังไม่รู้เรื่องอะไรมันยังเด็กอยู่

ตอนนี้เราก็ถามว่าแล้วนี่ติดต่อทีมได้หรือยัง
อาของในทิมก็บอกยังติดต่อไม่ได้เลย

นี่แหละคือเป็นชนวนไหนจะรอลูกกูแล้วไหนจะมารอเมียกูอีกเขามีลูกน้อยอยู่ในบ้านอีกอะทีมามอบตัวลูกมามอบตัวแล้วเรามีเรื่องเคลียร์มาคุยได้หมดแน่กลับมามอบตัวเนาะลูกเนาะ เป็นห่วง เพราะเขา
ไม่เคยไปไหนเขาอยู่แต่บ้านเลี้ยงกันมารู้นิสัยอะเพราะเขาจะไม่คนก้าวร้าวเขาจะเปิดเพลงฟังอะไรฟังของเขาไม่เคยยุ่งกับใคร
ทีนี้ได้คุยกับเพื่อนลูกชายในทิม
ก็บอกว่าตอนที่มีเรื่องกันก็มันคือต่างคนต่างเข้าใจผิด
คือคืนวันที่แปดมิถุนายนนายอานนท์มาหาที่บ้าน
แต่ไม่ได้มามือเปล่าเขามาพร้อมปืน

เมื่อวานเนี่ยตัดสินใจไปหานายอานนท์ที่บ้านคนเดียว
กลายเป็นว่าถูกต่อยถูกเตะเข้าที่หน้าจนเจ็บ
พอพ่อตามมาทีพ่อก็ถูกทำร้ายไปด้วย
ทีนี้พอกลับมาถึงบ้านนายอานนท์มาหาถึงบ้าน
เอาปืนจ่อหัวพ่อแล้วบังคับให้ขึ้นรถ
พาไปที่เปลี่ยวเอาปืนตบหน้าพ่อ

แล้วสุดท้ายก็เลยมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เขาก็ถามว่าเอ้าตั้งแต่ตอนนู้นที่โดนทำร้ายร่างกาย

แรกเริ่มเดิมทีเกิดจากความเข้าใจผิด

ก็เลยอยากจะขอโทษแล้วคิดว่ามันคงจะจบไป

ทีนี้ทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดตัวหนึ่ง

กล้องตัวนี้คือที่มาที่ไปของเหตุการณ์

เพื่อนลูกชายในทิมที่พ่อเขาถูกปืนตบหน้าน่ะ

นายอานนท์ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
เที่ยงคืนสี่สิบสามนาทีค่ะกลุ่มลูกชายในทีมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปติดติดเหมือนกัน
ก่อนที่ทั้งหมดจะไปรุมทำร้ายนายอานนท์ที่ท้ายซอย
แล้วก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ
อันนี้ก็ต้องดูในทางคดีว่ามันจะเป็นการป้องกันตัวหรือว่าจะเป็นการฆ่าผู้อื่นหรือยังไง
เพราะถ้าตามคำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่านายอานนท์มาที่บ้านทิมก่อน
แล้วเปิดฉากยิงก่อนทิมก็เลยยิงสวน
แต่อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกว่ามันจริงไม่จริงยังไงนะคะ
เรื่องต้นศพนายอานนท์เนี่ยญาตินำไปประกอบพิธีที่วัดหนองตำลึงนะคะ
ได้คุยกับแม่ของนายอานนท์ค่ะก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากที่ลูกถูกรุมทำร้ายก่อน
ส่วนในทิมเองก็พยายามจะโทรหาโทรเคลียร์แล้วแต่แม่นี่แหละที่เป็นบอกว่าให้ไปคุยกับลูกเอาเอง
แต่สุดท้ายแล้วทิมก็ไม่ได้เข้ามาจนลูกชายกินยารักษาอาการทางจิตเวท
จะเข้านอนอยู่แล้วทิมก็โทรมาบอกให้ลูกชายเนี่ยออกไป
แม่เชื่อว่าทิมเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว ถ้าฝั่งทิมเข้ามาขอโทษแต่แรกมันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครั้งแรกเลยถูกทำร้ายก่อนเด็กสิบกว่าคน อืมหน้าตาบวมหมดเลย
แค่ต้องการให้เด็กมาเคลียร์ไม่อยากให้เด็กติดคุก
โทรเล้าหลือเลยโทรเล้าหลือเลยว่ามึงออกมาสิมึงออกมาสิอะไรในน้องว่า
ถ้ามึงแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยมึงออกมาเลยแล้วไอ้นี่ก็ต้องไปคนเดียวเขาอยู่แล้ว
ไม่สนใจไม่บอกใครอยู่แล้ว รอไปให้ตาย
แค่แค่คนคนเดียวทำไมถึงจะยิงอะไรขนาดนี้
คนคนเดียวกันยิงอะไรขนาดนี้สิบแปดนัด
แต่ไม่รู้ว่าสิบแปดนัดนี้เนี่ยมาจากกับปืนกระบอกไหนบ้างด้วยเหมือนกัน
ตำรวจว่ายังไงบ้างชุดสืบสวนสพพานทองลงพื้นที่หาหลักฐาน
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายก็คือในทีมหลบหนีแล้วนะคะ
แล้วก็เรียกครอบครัวในทิมเข้ามาสอบปากคำด้วย
แล้วก็ให้พยายามติดต่อในทิมให้ได้เพื่อให้มอบตัว
เบื้องต้นนายทิมถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

ซึ่งจากการสืบสวนเนี่ยตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุมีมากกว่าหนึ่งคนค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการระบุตัวตนว่าเป็นใคร
เพราะถ้าจำได้ตอนที่เจอปลอกกระสุนปืนเนี่ย

เจอทั้งปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอ
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมด้วย

ก็คือเจอปืนสิบเอ็ดมมที่มีลูกอยู่ในแมกกาซีน